คุณผู้ชมคะมาตามต่อเรื่องนี้กันนิดนึงค่ะ
มีการออกมาโพสต์คลิปในติ๊กต๊อกนะคะ
เพื่อตามหานายตุดาอายุสามสิบห้าปี
หายตัวไปจากบ้านออกไปกินเหล้ากับเพื่อนสิบสามกันยายนนะคะ
แล้วก็เพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงปืน
แล้วก็มีร่องรอยคล้ายกับมีการยิงกันเกิดขึ้น
มีคราบมีเลือดมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
เขาสงสัยว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าสามีใหม่ของอดีตภรรยา
ของคนที่หายตัวไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
นายตูดาคือนายพดุงเกียรติสวัสดิ์เริ่มใหม่อายุสามสิบห้าปีค่ะ
หายตัวไปจากบ้านที่ตำบลนาทรายอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะผู้นำชุมชนกับชาวบ้านช่วยกันตามหาค่ะ
สุดท้ายกลายเป็นว่าไปพบศพ ถูกทิ้งอยู่ข้างทาง
เป็นทางโค้งขึ้นเขา ถนนสายลี้เถินที่ตำบล
นาโป่งอำเภอเถินจังหวัดลำปาง ครับ
แล้วสภาพศพคือเน่าเปื่อยแล้วมีแมลงมีสัตว์แทะที่ส่วนแขนส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ที่ศพเนี่ยนะคะมีผ้าใบรองศพ มีการเอาใบตองและกระเบื้องมุงหลังคา
ปิดทับเอาไว้ด้วย จากการชนะสูตรเบื้องต้น ครับ
มีร่องรอยที่ท้ายทอยนะคะท้ายทอยของศพ แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นบาดแผลจากการถูกยิงไหมนะคะ
แต่ต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาล
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ค่ะนายพงศักดิ์อายุห้าสิบสองปีบอกว่านายตุดาหายตัวไป
ผู้นำชุมชนชาวบ้านช่วยกันตามหาอย่างต่อเนื่องแต่ไม่พบเบาะแสอะไรเลย
จนตำรวจไปเจอรถกระบะต้องสงสัยน่าจะเป็นรถกระบะที่ขนศพนายตุดาไปทิ้งอำพราง
ขับมุ่งหน้าไปทางอำเภอเถินช่วงตีหนึ่งสิบสี่กันยายนคืนต่อเนื่องจากวันที่สิบสามกันยายน
กระบะคันนี้แหละค่ะ ก็เลยมีการขอให้ชาวบ้านช่วยปูพรมค้นหา ครับ
ชาวบ้านช่วยกันเป็นร้อยคนนะคะคือเดินค้นหาตามทางอะ
แบ่งกันคนละจุดคนละจุดต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนไปได้กลิ่นเน่าเหม็น
จนไปเจอศพอยู่ข้างทางแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
โอ้โหพลังของการค้นหานะคะชาวบ้านก็ช่วยกันเป็นร้อยคน ครับ
ทีนี้ค่ะ พอทราบว่านายตุดาที่ตามหากันอยู่เนี่ยถูกพบเป็นศพ
นางแบวาอายุห้าสิบเก้าปีแม่ของนายตุดาร้องไห้แทบขาดใจ
คือต้องบอกว่าตลอดเวลาที่การตามหาในช่วงแปดวันเนี่ยนะคะ
ก็ยังมีความหวังเป็นการตามหาแบบมีความหวัง

แต่สุดท้ายลูกชายแม่เสียชีวิต
ก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
คือวันเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนของผู้เสียชีวิต
ยืมรถจักรยานยนต์ ของอีกคนนึง
มาชวนนายตุดาไปดื่มเหล้า
ตุดาตอนแรกก็ปฏิเสธไม่อยากไป
แต่ก็ตื้อเพื่อนคนนี้ชื่อหนุหนุก็ตื้อ
จนนายตุดายอมขึ้นรถตามไปด้วย
สุดท้ายเนี่ยไปจอดรถทิ้งไว้ที่บ้านนายหนุเนี่ยนะคะ
แล้วซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายหนูคนนี้
ไปที่บ้านหลังนึงใกล้กับจุดที่เจอรองเท้าเจอเสื้อค่ะ
ก็มีเพื่อนล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่แล้วห้าคน
คือนายอภิชัยอายุสามสิบสามเป็นน้องชายเจ้าของบ้าน
คนนี้เป็นคนต้องสงสัยนะคะ

เจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ไปรับนายตุดา

ประมาณสักสี่ทุ่มสิบสามกันยายนชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังค่ะ
ว่าเป็นช่วงที่นายตุดาโดนยิง
จากนั้นมีการนำร่างนายตุดาขึ้นรถกระบะ
แล้วก็เอาผ้าใบรองร่างเอาไว้
เอาใบตองเอากระเบื้องปิดทับเอาไว้
ขนศพไปทิ้งเพื่ออำพราง
ก็เลยคาดว่าน่าจะมีกระบะก่อเหตุสองคันนะคะ

ลักษณะกระบะมันคล้ายกับรถของสามีใหม่
ของอดีตภรรยานายตุดาผู้เสียชีวิต
แต่ตำรวจก็ยึดไปตรวจสอบแล้วนะคะ
ก็จะมีพวกฝักส้มปล่อยวางอยู่หลังรถ
คุณอาของผู้เสียชีวิตนางยุภาอายุห้าสิบ
บอกว่าไอ้ฝักส้มปล่อยตรงเนี้ย
มันเป็นจุดสังเกตที่ไปอยู่หลังรถ

มันเป็นจุดสังเกตก็เพราะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
เอามาใช้สะดอกเคราะห์
ขจัดปัดเป่าความโชคร้ายหรือเคราะห์กรรม

ที่อยู่หลังรถเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้
แล้วไปเจอฝักส้มปล่อยจริงไง
ก็เลยสงสัยว่ารถคันนี้นี่แหละ นำศพนายตุดาไปทิ้งแล้วหลังจากนั้นก็ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อใช้ฝักส้ม
นะคะครับนางยุภาบอกอีกว่า
บอกตรงนะมั่นใจตั้งแต่แรกว่าหลานชายถูกอุ้มฆ่า

ว่าคนรู้เห็นคือเพื่อนร่วมวงเล่า
คนในวงเล่าเจ็ดคนเนี่ยนะรู้เห็นกันหมด

ก็เลยกลัวว่าหลานชายจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
กลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มที่ชาวบ้านค่อนข้างจะกลัว

อยากให้ตำรวจจับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ทั้งหมด
ก็อย่างนั้นแหละอยากจะเจอในเนี่ยในมืดนั่นแหละเขาเรียกว่าเสียมืดน่ะ อยากจะเจอว่าจะทำกับเออน้องอูว่าฆ่าหลานเราทำไมเราก็อยากจะรู้อยากจะเจอตอนนี้ไง อยากจะรู้อยากจะเจอว่าเออฆ่าหลานทำไมเพื่ออะไร แต่งงานกับคนอื่นถ้าสองคนสามคนละสองคนละ แบบทำไม ต้องแค่ตุดาอยู่เนี่ยแบบนี้ไง
ก็เขาว่าเขามีผู้มีคนมีอิทธิพล
มีเส้นใหญ่มีคนหนุนหลาน
ไปอยู่ที่ไหนก็เดือดร้อนคนที่นั่นนั่นแหละเขาว่า
แต่กลายเป็นว่าเหมือนกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
โพสต์เฟซบุ๊กแฉกันเองนะคะ นาย ไกรสร โอ้ อย่างนั้นเลย
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์
โพสต์เอาไว้ยาวเหยียดเลยตอนนี้อยู่ระหว่างหลบหนีนะคะ
ก็โพสต์เกี่ยวกับรายละเอียดต่าง
เหมือนกับจะพยายามจะปัดความผิดไปทางคนอื่นอะไรแบบนี้ค่ะ
โพสต์ว่าคดีนี้ผมนายไกรสอน
และเต้หรือนายอภิชัยเป็นคนลักพาตัวไป
แล้วไปให้ในบุญโชคและนางสาว
ธมนต์วันก็คือตัวสามีใหม่กับอดีตภรรยาของนายตุดาที่ข้างถนน
เป็นคนอุ้มไปให้ แล้วก็มารับตัว
ไปหลบกันที่อื่นนี่นะคะ
บุญโชคผิดคำพูดสั่งลูกน้องให้ปิดปากผมกับเพื่อน

มีธุรกิจด้านมืดอะไรต่างก็แฉออกมาเยอะแยะเลย
แล้วก็บอกว่าผมนายไกรสอนอยากให้คนในหมู่บ้านได้รู้ความจริงของ ชายหญิงคู่นี้
ก็เลยออกมาแฉแต่บอกว่าตัวพวกผมจะมอบตัวนะเดี๋ยวจะมอบตัวบอกเอาไว้แบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของนายอภิชัย
หนึ่งในคนที่ถูกพาดพิงถึงในโพสต์ที่เล่าไปเมื่อกี้นะคะ
ที่บอกว่าเหมือนกับซัดทอดว่าเป็นคนยิงอะไรแบบนี้นายอภิชัยไม่อยู่บ้านค่ะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับพ่อพ่อบอกว่าลูกชายมีพฤติกรรมเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่ก็ไม่รู้ว่าไปก่อเหตุอะไรสามวันหลังนายตุดาหายตัวไปลูกชายยังอยู่บ้านนะ
สิบหกกันยายนตำรวจมายึดไม้แปรรูปที่บ้านลูกสาว
จุดที่นายอภิชัยกับนายตุดานั่งดื่มกินด้วยกันก่อนจะหายไป

ผมไม่รู้เรื่องอะไรเอ้าทำไงดี ก็เลยขึ้นไปดู
ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน จะฝากบอกพี่วาว่ายังไงบ้าง
ฝากบอกว่าลูกไม่ต้องไม่ต้องหนีแล้ว
ให้กลับมามามอบตัวดีกว่า
ดีกว่าเราหนีในป่าในนี้ไม่ดี

ตำรวจสพลีบอกว่ากำลังจะขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
อย่างน้อยก็สี่คนอยู่ระหว่างตามตัว
ส่วนตัวสามีใหม่ของอดีตภรรยานายตุดาที่เสียชีวิตที่ถูกซัดทอดนะคะ
ตำรวจก็จะมีการจับในข้อหาเรื่องของพรบออาวุธปืนนะคะ
จะเกี่ยวข้องขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวรอความคืบหน้านะคะ